อีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันตามหา
คุณผู้ชมเป็นการออกมาตำหนิคนขับรถกระบะ
เพราะว่าไปเฉียวชนคนขับรถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นพ่อลูกลูกที่มาด้วยเป็นแค่วัยอนุบาล

ล้มอยู่กลางถนนย่านประชาชื่นนะฮะ
บาดเจ็บด้วยแต่ว่าคนที่ขับชนเนี่ยไม่ลงมาดูด้วยครับ

ไม่รู้ใจคนขับรถกระบะที่ทำด้วยอะไรนะ

คือเขาขับรถผิดเลนหรือเปล่ากระบะ
แล้วก็เปลี่ยนออกมาออกจากทางกรวยสีส้มถูกไหม
เหมือนเขาอยู่เลนขวาแต่ว่าเขาไม่เห็นว่าข้างหน้ามีกลวยอยู่

แซงขวาก็ผิดแล้วนะ แล้ว อ่า
พอเห็นเป็นกลวยแล้วเป็นทางที่รถทางนู้นเขาสวนมา
คือตัวเองคือตัวเองจะแซงผิดเลน
แล้วพอรถเขาสวนมาก็เลยรีบปาดเข้ามา

ครับก็เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะคันสีดำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ

ก็เลยต้องหักหลบเข้ามาที่ช่องทางเดิมด้านซ้าย
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่พ่อกับลูกมาด้วยกัน

รีบขับออกไปจากจุดเกิดเหตุนะครับ
ผมได้ประสานกับผู้เสียหายแล้วพรุ่งนี้

ผู้เสียหายก็จะเข้าไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็เข้าไปให้การในฐานะที่เป็นพยานพร้อมกันเลยทีเดียวคือ

ช่วยต้องการจะให้จับคนนี้ให้ได้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังนายทหารเจ้าของคลิปที่เราเห็นลงมาสักครู่คือ

ลงไปช่วยด้วยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเกิดขึ้นสักสี่โมงเย็นของเมื่อวานนะ
ก็เป็นเวลาที่หลังเลิกเรียนคุณพ่อคนนี้ไปรับลูกมา
เหตุเกิดบนถนนประชาชื่นบริเวณหน้าโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
มีรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมจำทะเบียนให้ดีใครเจอนะฮะ

ทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดสองสองสองทะเบียนปฐุมธานี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกไก่ชชิงเจ็ดสองสองสองปฐุมธานี
ขับมาอันตรายมากนะฮะ

พอรถสวนมาก็หักหลบเข้าไปช่องทางด้านซ้าย
ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุ
ขับมาในช่องทางปกติจนล้ม
แล้วก็บีดแตร่เตือนแต่ว่าไม่หยุดนะฮะ
ซึ่งตอนที่ขับออกไปก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง
คือผ่าไฟแดงออกไปด้วยเหมือนจงใจจะหนีนะครับ

ก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนประชาชื่น
แล้วนะครับโดยเบื้องต้นตำรวจแจ้งไปห้าข้อหาด้วยกัน
ขณะที่ผู้เสียหายเองก็จะเข้าไปพบกับ

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงก็เนี่ยฮะ

ช่วยกันสุดท้ายก็เอาคนผิดมาลงโทษได้